ในที่สุดฤดูการแห่งการเลือกตั้งมาถึงแล้วนะคะ
พรุ่งนี้เปิดรับสมัครสอสอวันแรกหลายคนตื่นเต้นเลยนะคะ
แม่อุตส่าห์จะไปแอบด้อมมองซะหน่อยว่า
แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ป้ายหาเสียงอะ

ป้ายหาเสียงถูกกรีดทำลายอะค่ะนี่ค่ะ
ติดตั้งอยู่ตามริมถนนสายหลักสายรองเนี่ย
ถูกกรีดทำลายก่อนถึงวันสมัครในวันพรุ่งนี้นะคะ
คาดว่าน่าจะมีคนฉวยโอกาสช่วงกลางคืนนี่แหละเอาคัตเตอร์มากรีด
เบื้องต้นเขาบอกว่าเจาะจงไปที่สามพรรคใหญ่
ก็คือเพื่อไทยเสรีรวมไทยแล้วก็รวมไทยสร้างชาตินี่แหละ
ถือว่าเป็นสัญญาณความดุเดือดหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้นะคะนายชัยวุฒนาคมานุสร
รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐก็ได้มีการออกมา
พูดถึงกรณีกลุ่มของตะวันและแบม
ที่มีการไปทำกิจกรรมหน้าเวทีประสัยย่อยของพักพลังประชารัฐ
จนเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกับกาดของพักพลังประชารัฐ
โดยบอกว่ากลุ่มของน้องเนี่ยจะเข้ามาแจกใบปลิว
แล้วก็ร่วมเวทีของพักพลังประชารัฐด้วย
ซึ่งมันทำไม่ได้ไม่ควรจะมาป่วนกัน
เพราะว่าเขามาป่วนเวทีฝั่งเรา
ถ้าฝั่งเราแค้นเครื่องไปเอาคืนมันก็จะวุ่นวายไปอีก

ส่วนจะถึงขั้นตอนดำเนินคดีตามกฎหมายไหม
เนี่ยนายชัยวุฒิบอกว่าทางฝ่ายกฎหมายก็รวบรวมพยาหลักฐานอยู่
ถ้าเข้าองค์ประกอบก็คงจะแจ้งความ

ก็ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของทุกคน

ถ้าคุณอยากจะพูดอยากจะแสดงความคิดเห็น

วิธีใครวิธีมันจะได้ไม่ขัดแย้งกัน
จากนี้ก็อาจจะต้องมีการเพิ่มกาดผู้หญิง
ในเวทีประสัยของพักด้วยนะคะ

นายสุพันธ์มงคลสุธีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
และนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีครับ

พร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขตหนึ่งพระนคร

ที่มูลนิธิเทียนฟ้าเยาวราชครับ

ก่อนจะเดินทางไปสมัครรับเลือกตั้งวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็จะนำผู้สมัครเนี่ยเดินแนะนำตัวกับประชาชนด้วย
นาวาอากาศตรีสิทธาเชื่อมั่นว่าวันพรุ่งนี้
เบอร์ที่จะได้เนี่ยเบอร์จะเป็นคนเลือกเจ้าของ

จะมีเทคนิคในการหาเสียงเพื่อให้ประชาชนจำได้แน่นอนครับ

เพราะฉะนั้นเบอร์จะเลือกคนไม่ใช่คนเลือกเบอร์

ก็ธรรมดานักการเมืองก็อยากได้เบอร์ต้น
เบอร์เลขตัวเดียวที่ง่าย
หรือถ้าเกิดอยู่ในหนึ่งถึงห้าก็มือเดียวได้เลย
ผมว่าเบอร์อะไรถึงเวลาเนี่ย
เราก็จะมีกิมมิคของเบอร์ที่ที่ทุกคนก็จะรู้

ก็ลงพื้นที่ช่วยว่าที่ผู้สมัครเขตปฐุมวัน

นี่แฟนคลับวัยรุ่นก็มีมาขอถ่ายรูปกันเต็มเลยนะคะ
ซึ่งก็มีการหาเสียงกับวัยรุ่นแถวนั้นบอกว่า

ผู้สมัครพักเสรีรวมไทยเข้าไปเนี่ยนะ
จะไปช่วยผลักดันเรื่องการปฏิรูปกองทัพ
จะได้ไม่ต้องมาบังคับใจวัยรุ่นชายไปเป็นทหารเกณฑ์อีก

ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มีการท้าทายไปยัง

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพักรวมไทยสร้างชาติ

แคนดิเดตนายกภักดิ์พลังประชารัฐ

ในฐานะคนรุ่นราวคราวเดียวกัน
ลุงตู่ลุงป้อมแล้วก็ลุงเสรีพิสุทธิ์เนี่ย

ประชาชนเลือกเนี่ยมาแสดงวิสัยทัศน์

ได้เป็นนายกจริงจะทำอะไรให้กับประเทศชาติได้บ้าง

ครับผมขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

ชี้แจงสาเหตุที่ไม่ตอบรับไปร่วมเวทีดีเบต
บอกว่าการดีเบตเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากกว่าการแสดงให้เห็น

ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับความรู้ความสามารถ
ที่เป็นจริงของนักการเมืองคนนั้นเลยก็ได้
ผู้นำที่พูดไม่เก่งดีเบตไม่ดี

เหมาะสมกับความเป็นไปของประเทศในปัจจุบันมากกว่าก็ได้
ผมเนี่ยรู้มาว่ามีพิธีกรรายการทีวีชื่อดังระดับประเทศท่านหนึ่ง
ประกาศเชิญชวนผมกลางอากาศให้ไปออกเวทีดีเบต
ผมรู้สึกปลื้มเป็นเกียรติอย่างมาก
แต่อย่างที่บอกผมเลือกที่จะสื่อสารกับทุกท่าน
ด้วยวิธีที่ผมคิดว่าผมสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
ยินดีอย่างยิ่งที่จะพบปะกับทุกท่านเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นกัน
แต่ขอเป็นแบบพูดคุยส่วนตัว ผมพร้อมเสมอสำหรับทุกท่านอืม
ก่อนหน้านี้ผมได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกับสื่อมวลชนที่ติดต่อมา
บางท่านแล้วสำหรับท่านอื่นๆผมรอเวลาที่ท่านว่างอยู่เช่นกันครับ
แล้ววันนี้พลเอกประวิตรเนี่ยก็เลือกที่จะสื่อสารให้เห็นถึงความเป็นกันเอง
โชว์ลีลาผัดกระเทียมกุ้ง

เดี๋ยวนะพลเอกประวิทย์นี่เขามาพร้อมกับของกินจริง

แต่ว่าหลายคนยังไม่เคยได้ชิมฝีมือเลยนะนักข่าว

แต่ว่าช่วงนี้จะเข้าสู่บรรยากาศเลือกตั้งต้องระวัง

ไปที่โคราชกันหน่อยนะคะ
นายเสกสกลอัฐาวงศ์หรือว่ารัมโบอีสาน
แล้วก็นายจำลองครุฑขุนทศนำว่าที่ผู้สมัคร ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานของรวมไทยสร้างชาติ
ทั้ง สิบหก เขตเลือกตั้ง ไปสักการะขอพรท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะเดินทางไปยื่นใบสมัคร
สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พันศาวันพรุ่งนี้
แล้วก็นำผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยลอดประตูชุมพลซึ่งเป็นประตูเข้าเมืองโคราช
แล้วก็เดินพบปะหาเสียงตามร้านค้าสองฝั่งถนนจอมพลด้วย
นี่นะฮะคราวนี้แฟนพรรคเพื่อไทยครับ
อำเภอบางขันนครศรีธรรมราชวันนี้หอบหลักฐานไปร้องเรียนสื่อมวลชนครับ
ที่หน้าโรงพักทุ่งใหญ่หลังจากรู้ว่าผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสของพรรคเพื่อไทยค่ะ
กลุ่มชาวบ้านนำป้ายหาเสียงของนายนิติจิตรัฐเขตเจ็ดฮะ
ขอคำอธิบายจากพรรคเพื่อไทย
หลังจากก่อนหน้านี้มีกรรมการสัญหามาลงพื้นที่พร้อมรับรองผลการโหวตให้นายนิติ

พอถึงวันที่พักประกาศ กลับเป็นชื่อนายวิชิตมุสิกานนท์

ทำเอาทุกคนตกใจก็คาดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็เลยอยากให้เรื่องนี้โปร่งใสและอยากได้คำตอบที่ชัดเจนครับ
ตกลงมันทำไมถึงมาเป็นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการหรือพรรคเพื่อไทยนี่
ต้องตอบคำถามนี้แก่ชาวบ้านให้รับทราบ ให้รับรู้ด้วย
เพราะว่าพวกผมจะต้องอธิบายกับชาวบ้านให้เข้าใจว่านี่มันเป็นอะไร
ในขณะที่การเตรียมความพร้อมก่อนที่พรุ่งนี้ในกรุงเทพนะฮะ
ศูนย์เยาวชนกทมหรือว่าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
ก็จะเป็นจุดที่รับสมัครผู้สมัครแบบแบ่งเขต
และอีกวันหนึ่งวันที่สี่ก็จะเป็นแบบปาร์ตี้ลิสต์นะครับ
ตำรวจนครบาลเตรียมกำลังดูแลความเรียบร้อยอย่างพร้อมเพรียงแล้วครับ
ตอนนี้ฮะประสานกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนาย
ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่โดยรอบ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าเตรียมความพร้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
จากการข่าวยังไม่พบว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมาปั่นป่วนก่อความวุ่นวายนะครับ
อย่างไรก็ตามก็จัดกำลังดูแลความเรียบร้อยแล้วก็การเดินทางพื้นที่โดยรอบเอาไว้แล้วเรียบร้อยครับ
แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ที่กรุงเทพนะคะ แต่กกตทุกจังหวัดก็เตรียมความพร้อมหมดแล้วล่ะ
ในการรับสมัครผู้สมัครสอสอเขตในวันพรุ่งนี้
อุดรธานีนะคะ สถานที่รับสมัครคือหอประชุมอเนกประสงค์อาคารกิจกรรมนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
จะมีเรื่องกังวลก็เรื่องเดียวนี่แหละค่ะคือเรื่องสภาพอากาศ
เขาบอกว่าพายุฤดูร้อนจะเข้าไง
ส่วนภาคใต้นะคะที่หอประชุมเมืองสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ แปดสิบสี่ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
รอบนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีสสได้ถึงสิบคน
ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีจำนวนที่นั่งมากที่สุดในภาคใต้
ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมซักซ้อมความเข้าใจกัน
เพื่อให้พรุ่งนี้เนี่ยการดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น
ส่วนความชัดเจนเรื่องกองเชียร์ของผู้สมัครนะคะกกตทุกจังหวัดเน้นย้ำแล้วนะ
เชียร์เนี่ยสามารถมาสถานที่รับสมัครได้ร้องรำทำเพลงอะไรได้ตามปกติ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งได้หมายเลขประจำตัวปุ๊บ
ต้องหยุดแบบหยุดกึ๊กเลยอะหยุดแบบส้มหยุดเลยนะคุณ
ห้ามมีเล็ดลอดออกมาเด็ดขาดเพราะจะผิดกฎหมายเลือกตั้ง
ห้ามจัดให้มีงานรื่นเริงหรือมหรสบ
และฝากเตือนถึงผู้สมัครทุกคนด้วยนะคะว่า
ถ้ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้ง
หรือมีลักษณะต้องห้ามแต่ยังมายื่นใบสมัครอีกเนี่ย
จะมีบทลงโทษตามกฎหมายคือถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง
และต้องคืนสิทธิประโยชน์ต่างให้กับสภาผู้แทนราษฎร
กรกตจะมีหน้าที่รับสมัครและตรวจเอกสารเบื้องต้นเท่านั้น
แต่หน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มข้น
เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสัญหาแต่ละพักการเมืองค่ะ